พูดถึงเรื่องของคดีความคนในวงการบันเทิง

กับอดีตภรรยาที่มีการฟ้องร้องไก่เกลี่ย
เรื่องของค่าแบบแบ่งสินสมรสต่างนานาแบบนี้
ไกลเกลี่ยกันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้
จนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันไปตั้งแต่วันนั้นนะคะที่ขึ้นศาลไปนะคะ
จนตอนนี้พี่สามารถยังไม่ยอมเปิดใจกับสื่อมวลชนถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนี้เลย
และล่าสุดก็คือวันนี้ค่ะพี่สามารถเนี่ยเขาเดินทางไปร่วมงานบวงสวงละครเรื่องใหม่นะคะ
ก็ยังมีสีหน้าที่ยังคงเคร่งครึมนะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานบอกว่าโอ้โหพี่สามารถเนี่ยนะคุณ
แม้แต่จะเดินเฉียดเข้ามาใกล้นักข่าวที่มาร่วมงานแม้แต่คนเดียว
ไม่มาถ่ายรูปรวมกับนักแสดงด้วย
เนื่องจากว่าไม่อยากจะให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นั่นเองนะคะ
แล้วหลังจากที่ถ่ายรูปอะไรต่างเรียบร้อยแบบนี้
ก็เลี่ยงตัวออกไปเลยโดยไม่ให้สัมภาษณ์ถึงปมฟ้องร้องแบ่งสินสมรสกับอดีตภรรยาเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนักแสดงตลกอย่างพี่เหลือเฟือมกจก
ก็มาร่วมงานบวงสวงละครเช่นเดียวกัน

ขอเคลียร์เรื่องของคดีความกับลูกชายสุดที่รักก็คือน้องมิ๊กเนี่ย
ลูกชายน้องมิกเนี่ยนะเขาถูกโกงฆ่าตัวคุณ
ถูกโกงค่าตัวไปสองหมื่นบาทช่วง
ต้นปีที่ผ่านมาคือคดีความตอนนี้
พี่เหลือเฟือบอกว่าไม่มีความคืบหน้าเลย
แต่ส่วนตัวนะก็ไม่อยากจะเอาความและก็ถือซะว่าอะ
ทำบุญทำทานไปก็แล้วกันไปฟังพี่เหลือเฟือกันจ้ะ
ผู้ชายก็จะมีน้อยน้อยใจหน่อยน้อยใจหน่อย
ก็คือว่าทำไมคุณพ่อทำไมเขาไม่จ่ายตังค์มิกอะไรอย่างนี้

มิกจะซื้อของเล่นมิกจะซื้อนู่นซื้อนี่อะไรอย่างนี้
เราบอกไม่เป็นไรหรอกลูกก็ทำบุญเข้าไป
คดีก็คือยังอยู่ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไร
ผมก็ไปงานที่โรงพักนี่บ่อยนะ
แล้วก็เจอตำรวจตำรวจบ่อยก็ไม่ได้ถามเขา
ก็ดูซิว่าเออโอเคเขาจะทำงานให้ไหมอะไร
ก็ปลงแล้วไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็คือถือว่าเงินส่วนนี้ก็ให้เข้าไปซะ

ก็มีหลายกรณีที่เราได้เห็นกันนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกัน
อย่ามาหลอกลวงกับคนที่เขาทำมาหากินเลยเอาจริง
แล้วนี่ยิ่งเป็นเด็กด้วยทำกันได้ลงคอยังไงคะเนี่ย